เป็นกรณีข่าวเช้าที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
มีคลิปเฉาออกมาว่าตบพนักงานสาว
พร้อมกับด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
สุดท้ายมีการออกข่าวมาว่ารับผิดชอบด้วยการลาออก

ที่เป็นคำพูดของประธานนะคะ
บอกว่าลาออกเนี่ยยังไม่ได้พ้นจากตำแหน่ง
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการให้แต่งตั้งคนของตัวเองเนี่ยขึ้นมานะคะ
แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งจะรับตำแหน่งที่ปรึกษา
เรื่องนี้ทำเอาชาวเน็ตวิพักษ์วิจารณ์กัน
จะเป็นอย่างไรติดตามเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็แต่งตั้งผมเป็นที่ปรึกษา
เพราะเขาบอกว่า งานจะได้ต่อเนื่องนะครับ
คือตอนนี้ให้กระแสสังคมมันนั่นไปก่อน
ผมก็เลยสรุปมติผมบอกผมเป็นประธานในที่ประชุม
วันนี้ผมยังไม่ได้ลาออกเป็นทางการ
ผมสามารถแต่งตั้งใครก็ได้ เพราะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแต่งตั้งผู้ช่วยนะแต่งตั้งผู้ช่วย ถ้าผู้ช่วยทำงานไม่ดีไม่มีเวลาทำงาน ผู้ใหญ่ก็ปลดเอาคนอื่นให้ คือให้เรื่องเงียบไปเดือนก่อน เดี๋ยวเขาแต่งตั้งผมเดือนหน้ามาเป็นที่ปรึกษา
ยินคำพูดชัดเจนหลายคำนะคะ บอกว่ารอให้กระแสสังคมเงียบไปก่อน แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวเขา
ก็แต่งตั้งผม คลิปนี้ค่ะก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในสำนักงานช่วงบ่ายวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ขณะชายในคลิปซึ่งคาดว่าคือประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรด่านช้าง
ได้อ้างว่าตัวเองได้ประกาศลาออกหลังจากตกเป็นข่าว
แต่ยังไม่ได้ลาออกอย่างเป็นทางการ
แล้วก็จะตั้งแต่งแต่งตั้งบุคคลใดขึ้นมารับตำแหน่งก็ได้
โดยประธานค่ะยังอ้างด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยรอให้กระแสวิจารณ์จากสังคมเงียบลงก่อน
แล้วเดือนหน้าจะมีการแต่งตั้งให้ตัวเองเป็นที่ปรึกษา
เพื่อจะได้ดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งคนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะก็พากันวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของประธาน
แล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ด้านผู้สื่อข่าวนะคะได้สอบถามไปยังนายอำเภอด่านช้าง
ซึ่งก็เปิดเผยเบื้องต้นว่าประธานได้ประกาศลาออกต่อหน้านายอำเภอจริง
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยยังคงทำหน้าที่อยู่นะคะ

ปลดรองประธานคนที่หนึ่งออกจากตำแหน่ง
แล้วแต่งตั้งบุคคลอื่นมารักษาการประธานแทน

จะตรวจสอบข้อได้จริงอีกครั้งด้วยตัวเองในวันนี้นะคะ

สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็เป็นกรณีที่โลกโซเชียลได้แชร์คลิป
ขณะนายนพดลเอมบัณฑิต ประธานกรรมการสหกรณ์
การอำเภอด่านช้างทำร้ายร่างกายพนักงานสาว
แล้วก็กล่าวพาดพิงถึงนายชุ้น ณัฐเดช กั้งสุกุล
ในอำเภอด่านช้างเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะนางสาวนันทรัตน์ธัญเจริญ
เจ้าหน้าที่ที่ถูกทำร้ายก็ได้เข้าแจ้งความ
ส่วนประธานก็ได้ออกมาชี้แจงและกล่าวขอโทษทั้งน้ำตา
รวมทั้งขอลาออกต่อหน้าในอำเภอ
จนกระทั่งนี่แหละค่ะเกิดมาเป็นประเด็นอีกรอบนะคะ
เพราะว่ามีการแชร์คลิปที่ตกเป็นที่วิจารณ์อีกครั้ง
จากภาพกล้องวงจรปิดมุมเดิมนั่นเองนะคะ